ที่กระบี่กันหน่อยนะคะที่ปางช้างค่ะมีเหตุฆ่ากันตายเกิดขึ้น
ตำรวจสพอ่าวลึกนะคะก็ได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีควานช้างถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายประมวลย่องบุตรค่ะนี่
ไปก่อเหตุยิงนายสารวุฒิที่เป็นควานช้างเสียชีวิตนะคะจุดเกิดเหตุอยู่ตรงห้องอาบน้ำที่ปางช้าง
ตรงนั้นเนี่ยเห็นบอกเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเจอซองพลาสติกที่มียาบ้าบรรจุอยู่ในนั้นด้วย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะตำรวจก็ยึดเอาไว้ก่อน
ซ้ายมือนี่คือนายประมวลคนก่อเหตุนะ บ้านนายประมวลอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สี่ร้อยเมตรอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปปิดล้อมกดดันใช้เวลาไม่นานนายประมวลก็ยอมมอบตัว
พร้อมกับปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุก็คุมตัวพร้อมของกลางไปที่สพอ่าวลึกนะคะ
นายประมวลให้การวนวกไปวนมาเขาบอกเขาเป็นคนยิงนายสารวุฒิจริง
ตำรวจก็ถามว่ายิงทำไม บอกไม่ได้ แล้วเขาบอกนี่ผมไม่เข้าใจเลยเนี่ย อ่า เอา
จับผมทำไมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองถูกจับเพราะอะไรนะคะ
ตำรวจก็ต้องเชิญญาติมาช่วยคุยอะค่ะเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนก่อนนะคะ
ยังไงผมไม่รู้ที่ครับ ครับ อ๋อนี่ไม่รู้เรื่องที่
เราไม่รู้ที่ว่าเราทำอะไรนี่ ครับ
ไม่รู้เรื่องว่าทำอะไรลงไป เราได้คุยกับพยานที่เป็นคนงานในปางช้าง ครับ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคนงานทั้งหมดพาช้างไปอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จก็กลับมาบ้านพัก ช้างอาบน้ำแล้วควานช้างก็ต้องอาบน้ำบ้าง
ก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำค่ะแล้วอยู่อยู่นายประมวลก็เดินถือปืนมาที่บ้านพักคนงาน
แล้วก็เข้าไปคุยกับนายสารวุฒิคนตายท้าทายกันบอก
มึงเป็นเด็กยาลามึงออกมามึงจะออกจากปางช้างนี่ไหม
แล้วยิงเลยนะคะยิงนัดแรกเข้าร่างยิงนัดที่สองขึ้นฟ้าค่ะ
น้องสาวของคนก่อเหตุนะคะก็บอกว่าคือต้องต้องขอโทษแทนพี่ชายจริง
ยอมรับว่าพี่ป่วยจิตค่ะป่วยจิตเวทอยู่ในระหว่างการรักษาตัว
ต้องพาไปรับยาเมื่อสิบห้ากันยายนที่ผ่านมาแต่ ไม่ได้พาไป
แล้วก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่พาไปอะ ก็เห็นเหมือนว่าพี่อาการดีขึ้นแล้วเลยไม่พาไปค่ะ อ่า
ส่วนเรื่องเสพยาเนี่ยเธอบอกเธอถามพี่ชายแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ได้เสพแล้วหยุดไปแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ซองที่เจอพร้อมยาบ้าเมื่อกี้นั่นน่ะมันของใคร
ในส่วนของคดีเนี่ยเธอบอกก็ให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมาย
เธอบอกเธอจะไปพูดคุยกับญาติฝ่ายผู้ตายเพื่อดูว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
ก็ยินดีรับผิดชอบและช่วยเหลือเต็มที่ค่ะ
พอเราทราบใช่เราก็ช็อกไม่มีใครอยากให้เกิด
ถ้าเป็นเราเรานะเราก็เสียใจเราก็เข้าใจความรู้สึกญาติ
เข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ที่สูญเสียค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจค่ะ

ผิดก็ว่าไปตามผิดให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมายได้เลย
แล้วก็จะไม่ประกันตัวด้วย
คือเรื่องกรณีผู้ป่วยจิตเวทที่จะต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
หรือว่าต้องมีการทานยาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
อันนี้ถ้าคุณหมอหรือว่าแพทย์ไม่ได้สั่งให้หยุดยาเนี่ย

เพราะว่าคือภายนอกอาจจะดูว่าเออเหมือนเขาดีขึ้นแล้ว
เหมือนน่าจะหายแล้วไม่ต้องกินยาแล้วก็ได้มั้ง

เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือบางทีญาติเขาไม่ได้อยากให้หยุดหรอก